ไปดูคุณหมอในจังหวัดอำนาจเจริญเตือนชาวบ้านนะฮะ
ก่อนที่จะบริโภคเห็ดควรตรวจสอบให้ดี

สองสามีภรรยาทานเห็ดพิษจนเสียชีวิตครับ
ส่วนอาการของภรรยาตอนนี้ยังอาการโคม่า
นอนรักษาตัวอยู่ที่ห้องไอซียู
แล้วก็ยังพบว่ามีผู้ป่วยในหลายพื้นที่
ขออภัยมีผู้ป่วยในพื้นที่อีกหลายรายที่กินเห็ด

การเข้าไปเก็บเห็ดป่านั้น
เพื่อมาประกอบอาหารต้องดูให้ดี

สองสามีภรรยารับประทานเห็ดพิษเข้าไป

ส่วนภรรยารักษาตัวแล้วก็อยู่ในห้องไอซียู
ผู้เสียชีวิตคือนายนพดลรัตนวัล

เสียชีวิตเนื่องจากทานเห็ดพิษเข้าไป
โดยผลตรวจเลือดยืนยันนะครับว่าเสียชีวิต

ได้รับพิษจากเห็ดขณะที่ภรรยาที่รับประ

หลายรายที่เข้ารับการรักษาที่

กลุ่มนี้ก็คือหลังจากทานไปประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง จะเริ่มมีอาการ อาการช่วงแรกจะเหมือนท้องเสียธรรมดาคลื่นไส้อาเจียน แล้วพอหายจากท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนปุ๊บเนี่ยตับกับไตคนไข้จะเริ่มวาย แล้วพอประมาณวันที่สองถึงวันที่สี่เนี่ยไม่เกินนี้จะแสดงอาการของตับวายไตวายแล้ว
ก็คือเสียชีวิตนะคะ อันนี้คือกลุ่มกลุ่มแรกนะคะ กระทรวงสาธารณสุขก็แล้วกันนะคะ ก็คือด้วยความเป็นห่วงประชาชนก็ขอให้ทุกท่านระมัด
ระวังนะคะ แล้วก็ควรบริโภคเห็ดที่รู้จักแล้วก็คุ้นเคยนะคะ
ท่านั้นนะคะเห็ดไหนที่ไม่รู้จักหรือว่าเห็นแล้วมีมีบางบางเห็ดบางชนิดสีสันสดใสสวยงามนะคะอันนี้ยิ่งยิ่งน่า

คุณหมอบอกนะครับว่าหากรับประทานเห็ดแล้วเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน
ปวดท้องอย่างรุนแรงควรรีบไปพบแพทย์ทันที
หรือสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน
ของศูนย์พิษวิทยารามาธิบดีนะครับหมายเลข หนึ่งสามหกเจ็ด นะครับ